คุณผู้ชมครับขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้อาจารย์สุภาพจะมาชวนคุยกัน
กับเรื่องของเงินกู้สู้โควิดนะครับมาชวนคุณผู้ชมจับตากันดูด้วย
เรื่องของการใช้งบประมาณ สี่แสนล้านบาทนะครับในการมาฟื้นฟูหลังวิกฤตโควิด
ว่าจะใช้อย่างโปร่งใสได้อย่างไรติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยากเชิญชวนท่านผู้ชม
ช่วยกันให้ความสำคัญ กับข่าวกับเรื่องที่จะนำมาขีดเส้นใต้วันนี้หน่อย
สังคมไทยทุกวันนี้ถ้าเรื่องไหน เป็นข่าว เป็นข่าว คนให้ความสำคัญมาก
แต่ถ้าเรื่องไหนไม่เป็นข่าวหรือเป็นข่าวน้อยๆบางทีเรื่องสำคัญ คนก็ให้ความสำคัญน้อย
เรื่องของงบสี่แสนล้านเนี่ย ที่จะเอามา เอามาแก้ปัญหา ด้านเศรษฐกิจ
ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้นี่เรื่องใหญ่นะครับ
เพราะว่าถ้าโควิดผ่านพ้นไป แล้วเศรษฐกิจมันเดินหน้าไม่ได้
ไม่มีการจ้างงาน หรือจ้างงานน้อยลง หนี้ที่พักเอาไว้ก่อน
เขาก็กลับมาทวงหนี้กันเหมือนเดิม เงินก็ยังหาไม่ได้
รายได้ก็ยังไม่มี หนี้ที่พักไว้ เขาก็กลับมาทวงถาม
แล้วจะอยู่กันยังไง ฉะนั้นโครงการที่จะทำให้เกิดการจ้างงาน
ให้มีรายได้ เอามาแก้ปัญหาหนี้สิน เป็นเรื่องใหญ่ครับ
เป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องจับตามอง โดยเฉพาะเรื่อง ของการทุจริตคอร์รัปชัน
ที่จะเกิดขึ้นซึ่งหลายฝ่ายเป็นห่วงมากว่า
ถ้าไม่ช่วยกันดูแล โครงการลักษณะแบบนี้
ก็จะเหมือนกับหลายโครงการในอดีตที่กู้เงินมา
แล้วมาทำโครงการแล้วก็โกงกันทุจริตกัน
จับมือใครดมไม่ได้หรอกครับ ที่เขาเรียกกันว่าโครงการแรงถึง
ชักเปอร์เซ็นต์กัน โกงกัน
ผมถึงอยากจะให้ความสำคัญว่า ประชาชนอย่างเราเราจะช่วยเรื่องนี้กันยังไง
การให้ความสำคัญคือให้ความสนใจ ติดตามดู
คนที่จะให้ความสำคัญ ที่จะให้กันมากก็คือ
ให้ความสำคัญกับฝ่ายตรวจสอบ เรามีองค์กรอิสระเรามีฝ่ายตรวจสอบเยอะ
แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ตรวจสอบเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่คราวนี้จะลองดู เพราะคราวนี้องค์กรตรวจสอบ
องค์กรด่าหน้าออกมาอย่างเช่นเรื่องปปช.
ปปชเนี่ยเลขาธิการวรวิทย์สุขบุญ
บอกกับนักข่าวว่า ปปช จะตั้งคณะทำงานขึ้นมา
เพื่อศึกษาพรกรกู้เงินสี่แสนล้าน
ถ้ามีใครร้องเรียนเข้ามาปปชจะให้ความสำคัญ
และหยิบยกมาพิจารณาโดยเร็ว ไม่ดองเรื่องไว้ไม่แช่เรื่องไว้
นั่นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองปปช จะร่วมกันกับองค์กรตรวจสอบอื่น
เช่นปปทสตง สามหน่วยงานนี้ปปชปปทสามหน่วยงาน
จะร่วมกันตั้งเว็บไซต์ขึ้นมาร่วมกัน
มีรายละเอียดต่างใช้เว็บไซต์ตรวจสอบร่วมกัน
นี่สิ่งที่ปปชจะทำ
ฉะนั้น ปปชบอกว่าถ้าประชาชนพบสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับโครงการนี้
ให้แจ้งมาที่ปปช.
ปปชจะเร่งดำเนินการด่วน

จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนไม่รู้
แต่ว่าดูแล้วคราวนี้ปปชมีท่าทีขึงขัง

ถัดมา ฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านหกพักที่เป็นพักร่วมฝ่ายค้าน
เขาตั้งโต๊ะแถลงเหมือนกัน
ว่าเขาจะคอยจับตาดูเรื่องนี้อย่างเข้มข้น
เขาจะ ไม่ปล่อยให้มีการทุจริตกันโจ๋งครึ่ม ต่อไปอีก

นอกจากนั้น ฝ่ายค้านยังเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติม

เพื่อจะประกบกับร่างพรบของรัฐบาล
เราก็ต้องตามดูว่าฝ่ายค้าน
จะเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน

พักร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์

คุณกนกวงตรงาน

ประชาธิปัตย์จะต้องขอให้เปิดเผยข้อมูลโครงการ

ประชาชนจะได้รับประโยชน์ทั่วถึง
ไม่ควรมีระบบสองหรือสามมาตรฐาน
การตรวจสอบควรใช้กลไกของกรรมธิการวิสามัน
ซึ่งรัฐมนูลมอบอำนาจเอาไว้อย่างเต็มที่
ที่น่ากลัวคือการทำผิด อย่างถูกทำผิดอย่างถูก
หมายความว่าเงินกู้ที่ใช้ไปมากไม่ควรไม่ตรงกับปัญหาของประชาชน
แต่ถูกกฎระเบียบของราชการทุกประการ
ส่วนการทำผิดอย่างไม่ถูกต้องนั้นหมายความว่า
ไม่ตอบโจทย์ปัญหาของประชาชนและผิดกฎระเบียบ
ผิดกฎหมายทุจริตอีกต่างหากอันนี้คือสถานการณ์ที่ร้ายแรงที่สุด
หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นและเป็นหน้าที่ของกรรมธิการที่จะตรวจสอบ
นี่ พักฝ่ายค้านร่วม พรรครัฐบาล
สว วุฒิสมาชิกก็เอาด้วยครับ ปกติสวชุดนี้เป็นสวที่มาจากการสรรหามี
การตรวจสอบเนี่ย แต่ว่า พอมาถึงเรื่องนี้
สวหลายคนด่าหน้ากันออกมาว่าเป็นห่วงเรื่องการใช้งบ
วันก่อนคุณสมชายแสวงการก็ออกโรง เตือนไปถึงคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นข้าราชการและรัฐบาล
ให้คอยกำชับดูแลตรวจสอบการใช้งบประมาณสี่แสนล้านอย่างใกล้ชิด

เมื่อวานนี้ประธานกรรมธิการวิสามัญ ที่ตรวจสอบทุจริต
คือพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณ ท่านบอกว่า อยากให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการใช้งบก้อนนี้
ว่าต้องเป็นไปอย่างโปร่งใสขอให้ประชาชนส่งข้อมูลมาให้กรรมาธิการด้วย
โดยสรุป ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าการใช้งบก้อนนี้ หนึ่ง ต้องเป็นประโยชน์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆ
ไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกาไม่ถูกที่คันเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้
ถ้าเป็นโครงการที่ไม่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเลย เอาไปทำ เศรษฐกิจก็ไม่ฟื้น
เดินหน้าไม่ได้ประชาชนจะลำบากกันต่อไปอีก
สอง ต้องโปร่งใสไม่มีการทุจริตไม่มีการชักเปอร์เซ็นต์ไม่มีแรงทึง
ไม่ปล่อยให้โจรในอะไรเขาเรียกว่าโจรใส่สูตรโจรใส่สูตรก็หมายถึงสส
ที่จะเข้าไปเอี่ยว กับงบก้อนนี้ โจรในเครื่องแบบ
หมายถึงข้าราชการบางคน ที่ไปร่วมด้วยช่วยกันกับสส
นักการเมือง แล้วก็ทำโครงการขึ้นมา
เป็นโครงการประเภทที่ว่า ตรวจสอบลำบาก
ยกตัวอย่างไอ้โครงการขุดบ่อถมบ่อลอกคลองถมคลองเนี่ย
ตรวจสอบยากครับ ทำไปก็ไม่ได้ประโยชน์
ตรวจสอบก็ตรวจสอบยากเป็นโครงการอีหลุยฉุยแฉก
เป็นโครงการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ อันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายหรอกครับ
โครงการที่ผ่านมาเวลาใช้เงินไปทำเรื่องแบบนี้
โกงกันอุตลุด แล้วก็จับมือใครดมไม่ได้
ประเทศชาติเสียหาย ฝ่ายตรวจสอบที่บอกว่า
มีอะไร ขอให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาด้วย ผมจะบอกท่านเลยนะครับ
ไม่ว่าปปชหรือกรรมธิการเนี่ย ประชาชนก็ตรวจสอบไม่ได้หรอกครับ
โครงการไหนเป็นยังไงเห็นเขามาขุดลอกของน้อง
น้องน้ำคลองบึงทำถนนเขาก็ไม่รู้ ว่าที่มาที่ไปนั่นเป็นยังไง
งบประมาณมีเท่าไหร่ ค่าจ้างจริงเท่าไหร่ชักเปอร์เซ็นต์กันเท่าไหร่
โกงกันเท่าไหร่เขาดูไม่ออกครับ เขาดูไม่ออก
ฉะนั้นปปชก็ดีปปทก็ดีสตงก็ดี
กรรมธิการทั้งหลายที่เกี่ยวข้องก็ดี ต้องจับตาดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยตัวของท่านเอง
เพราะท่านมีอำนาจหน้าที่ ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาขีดเส้นใต้
ก็เพราะว่ามันได้กลิ่นทะแม่งทะแม่ง มีอย่างที่ไหน
พรกรยังไม่ทันผ่านเลยครับทำโครงการไว้ไม่รู้ตั้งกี่หมื่นโครงการ
วงเงินเกินกว่าสี่แสนล้านไปอีกเกือบเท่าตัวทำกันไว้เรียบร้อย
ถ้าไม่ร่วมมือกันระหว่างนักการเมืองกับ ข้าราชการในพื้นที่
มันจะทำได้เร็วถึงขนาดนี้เชียวเหรอครับ
เอาละวันนี้ก็เอาเรื่องหนักมาช่วยกันหน่อยว่า
เราอย่ามองข้ามเรื่องนี้สงสารประเทศไทยครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกัน
จับจ้องจับตามองเพราะว่าเงินทุกบาทนั้นมีความสำคัญมาก
วิกฤตแบบนี้นะประชาชนเดือดร้อนอีกมากมายทีเดียวนะครับ